เรื่องราวของนี่น้องคนนี้ที่ได้รับบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่

แล้วแถมได้เงินที่ไปช่วยเรื่องของการศึกษาอีกต่างหากนะครับ
น้องคนนี้ถ้าพูดถึงชื่อแล้วผมน่าจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยพอจะนึกออก

ไม่ได้จะพูดเลย น้องเอส ขออนุญาตแล้วกันฉายาเขาน้องเอสปัดตูด น้องเอส นี่เคยเป็นข่าว นี่นี่นี่
อย่างยิ่งก็คือมีผู้ใจบุญนะครับ
ชื่อกันตะพงขำเดชนายช่างเครื่องกลชำนาญงานเขื่อนน้ำอูล
จังหวัดสกลนครพร้อมกับกลุ่มโรงเรียนประชาบาล
จังหวัดนครราชศรีมาลำดับที่หกสิบสี่
โรงเรียนชนรับประทานสงเคราะห์อำเภอเมืองนครราชศรีมา
ก็ขอบริจาคเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ
บริจาคมาเพื่อก่อสร้างบ้านหลังใหม่บนพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านแสงสว่างตำบลแสงสว่างอำเภอหนองแสง
เป็นพื้นที่บ้านหลังเดิมนี่แหละเพื่อให้เด็กชายนพกรได้อาศัยอยู่กับคุณแม่
เนื่องจากบ้านหลังเดิมมีสภาพสุดโสมแหละครับก็น่ายินดีกันไป
โดยทางโรงเรียนก็ได้นำเงินในบัญชีที่มีผู้ใจบุญบริจาคมารวมกว่า สองหมื่น บาท
สมทบการก่อสร้างบ้านรวมเป็นเงินค่าก่อสร้างบ้านหลังใหม่นะครับ
บาทน่าชื่นใจจริง
ทั้งสามตัวสองตัวตัวหน้าตัวหลังนะฮะแต่แต่แต่ไม่ได้ฝันนะฮะ
แต่ผมผมผมบอกกับท่านว่าพ่อปู่ ผมขอนะสักตัวที่ผมซื้อให้มันถูก
แล้วผมก็จะแบ่งเงินส่วนนี้ ไปไปทำบุญ
เพราะว่ามันคือถ้าใครใครเชื่อคือก็เชื่อนะคือ
อันนี้มันเป็นเงินเทวดานะเป็นเงินเทวดาเราได้มาเราขอแล้ว
เราก็ต้องแบ่งปันให้กับสังคมให้ให้กับ ผู้ผู้ผู้ผู้ยากไร้ไป
เอาล่ะหลายคนฟังเสียงสัมภาษณ์เมื่อสักครู่อาจจะงง

เมื่อสักครู่คุณกันตะพงศ์เขาเล่านะครับ
ที่มาของในการบริจาคเงินให้กับเด็กชายนพกร
เนื่องจากศรัทธาในพ่อปู่ศรีสุโธที่คำชโนธอำเภอบ้านดุง

ปันให้กับผู้ด้อยโอกาสจะถูกลอตเตอรี่ตั้งแต่ต้นปี

มาครั้งนี้ก็เลยตั้งใจทำบุญเขาบอกว่าเป็นเงินเทวดานั่นเองนะครับ

เออคิดเอาแล้วกันจะได้เท่าไหร่นะครับ
และนอกจากนี้ครับยังได้บริจาคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับ
ให้กับเด็กชายนพกรและโรงเรียนบ้านแสงสว่างอีกด้วย

แล้วก็นำไปแบ่งให้กับนักเรียนที่ยากจนคนอื่นด้วย
แล้วเขาก็ตั้งใจว่าจะบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือเด็ก
ผู้ด้อยโอกาสแบบนี้ต่อไปเรื่อยเห็นแบบนี้แล้วก็